หนุ่มหิวไก่และหนุ่มหิวไก่มาถามเรื่องหมอปลาทำไม

อยู่ดีก็คือมีผีผู้หญิงมาเข้าสิง

มันหิวไก่มันจะกินไก่ตลอดเวลา
ดังนั้นตะเวนไปหามานักต่อนักแล้ว

จะไล่คุณสัยไล่ผีตัวนี้ไปได้

เอาอะไรจะกินอะไรบอกเขามาจะได้ไปทำไปให้

ไก่ทำไมจะไปกินไก่

ลุกมา เร็ว
ปิดเสียง อันนั้นปิด
มาหัวเราะอะไร หัวเราะ พูดไม่ออก ทำไมพูดไม่ออก มันอินมันแน่น ไปหมด
แล้วหายแน่นหายมึนยัง ยังเลยครับ น้ำ

หลวงพ่อบัวลอยหลวงพ่อบัวลอยเจ้าวาดวัดน้อยอินบุรี
จังหวัดสิงห์บุรีนี่คุยกับใครฮะไม่ได้คุยกับหนุ่มคนนี้นะ
คุยกับผีที่สิงหนุ่มคนนี้อยู่
แล้วผีตัวนี้เนี่ยมันจะอยากกินไก่มันจะอยากทำอย่างนี้
ตลอดเวลาทำปากประหลาดแล้วก็เนี่ยตั้งตัวไม่ตรง
จะงอตัวงดไปคดมาบางครั้งบางคาลงไปกองกับพื้นเหมือนจะเลื้อยก็มี
อ๋อเหรอ เนี่ยท่านเจ้าวาดวัดน้อยอินบุรีหลวงพ่อบัวลอยบอก
ไล่ยังไงก็ไม่ยอมไปนะฮะสุดท้ายนี่คือเหตุการณ์แรก
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะพาไปหาร่างทรงนี่พี่สาวนะพี่สาวของหนุ่มคนนี้
พาไปหาร่างทรงอ้าวเนี่ยทำหมดแล้วสาดน้ำมนต์ลาดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์
มันก็ไม่ยอมไปจนกระทั่งพี่สาวเดี๋ยวพาไปหาร่างทรงหาร่างทรง
อาการมันเป็นแบบนี้ วนเวียนเวียนเวียนเวียนวน
วนเวียนวนเวียนอย่างนี้อยู่นานจนจบพิธีอ้าวแปลว่าไปไม่ไป
ไม่ไป ไม่ไปเหมือนกันนะผีที่ว่านี้ฮะพี่สาวก็เลยโหตกใจมาก
ไม่รู้จะทำยังไงหามาหมดทุกที่ทุกทางแล้วหามาหมดทุกสำนักแล้ว
ไม่สามารถจะแก้ไขได้แต่ตามรายงานบอกว่าผีที่สิงน้องชายเนี่ย
เป็นวิญญาณผู้หญิงผีผู้หญิงสิงและหิวข้าว
หิวข้าวไม่กินข้าวหิวข้าวอยากจะกินไก่เอาไก่ดิบให้กินเออชอบ
ชอบเหรอคะ อ๋อ เออชอบชอบอยากจะกินไก่ดิบ
ก็เลยผีปอบป่ะ ตอบไม่ได้เหมือนกันนะ เออน่าจะ เออ
พี่สาวเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงฮะโพสต์ ผีเข้าสิงน้อง
พี่สาวโพสต์ในติ๊กต๊อกไม่ได้โพสต์เพื่อความสนุกนะ
โพสต์ว่าเหตุการณ์แบบนี้ใครพอจะมีคำแนะนำได้บ้าง อืม
คำแรกเลยที่แนะนำหมอ ปลา เออตามหาหมอปลาตามหาหมอปลา หมอปลา
จากนั้นมาพี่สาวก็เลยพยายามจะขอเบอร์โทรศัพท์ว่าหมอปลาอยู่ที่ไหน
หมอปลามีเบอร์โทรศัพท์อะไรอยากจะติดต่อหมอปลา
ช่วยไล่ผีผู้หญิงที่ชอบกินไก่ในร่างของน้องชายให้ที
น่าจะเกิดจากการใช้คุณไสยมนต์ดำใครทำ
เพื่อนบ้านเอ้ยทำไมไปโทษงั้น มีเรื่องกัน
เรื่องกันทำที่ปลูกที่ล้ำที่กันมา
เข้าใจว่าจะเป็นแบบนี้แต่เรื่องที่ไว้ที่หลัง
หาหมอปลาไล่ผีที่สิงน้องชายออกไปให้ได้ก่อนครับ